ติดตามประเด็นร้อนฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับ

ส่งหนังสือให้กับกรกฐหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
กรณีทุจริตภายในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
บิ๊กเจี๊ยบนะครับพลตำรวจโทพิสันจุนดิลก
อดีตเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เดินทางมาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากครับ
เพื่อยื่นหนังสือถึงดรกล้องศักดิ์ยอดมณี
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ให้ติดตามเรื่องการตรวจสอบการทำงานของผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอล
หลังจากได้มีการยื่นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมในปีที่ผ่านมา
เจี๊ยบก็เปิดเผยว่าตลอดระยะเวลากว่าสองเดือนที่รอมานะครับ
วันนี้จึงมาสอบถามความคืบหน้า
รวมทั้งนำหลักฐานที่เก็บไว้ขณะดำรงตำแหน่ง
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมามอบเพิ่มเติม
อาทิเช่นใครรับเงินเดือนที่ไหนบ้าง
แล้วผิดข้อบังคับข้อใดบ้าง
หากกกทนั้นมีข้อสงสัยก็สามารถเรียกตนมาสอบได้
แต่ถ้าหากว่ากรกฐนั้นละเว้นก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
อีกทั้งผู้ว่ากรกฐก็ต้องประเมินในรอบผลงานในรอบหกเดือนอีกด้วย

หากกกทไม่ดำเนินการตรวจสอบนะครับ
เจี๊ยบก็บอกว่าจะไปฟ้องสำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชพร้อมกับย้ำอย่างมั่นใจเลยนะครับว่า

สมาคมฟุตบอลแล้วก็จะสรุปได้แล้วก็ท่านจะใช้อำนาจ
ตามกฎหมายได้อย่างไรนะครับถ้ากกตไม่ตรวจสอบเนี่ย
กกทก็ไปนู่นปปชนู่นนะ ละเว้นน่ะหรือว่าเข้าด้วยช่วยเหลือ
นะครับและอย่าลืมว่าผมอะ ก็เป็นตำรวจเก่านะครับ
เอาคนติดคุกมาก็เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพยานหลักฐาน
ที่มันจะต้องตรวจสอบได้เนี่ย มันก็ต้องรวบรวมไว้ทั้งนั้น
ส่วนทางฝากฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่ง
ประเทศไทยนะครับพลตำรวจโทอำนวยนิมมโนโคศกสมาคมก็ยืนยันว่า
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีความโปร่งใส
หลังจากได้ทำการส่งเอกสารชี้แจงให้แก่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ไปตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
และขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางการกีฬาแห่งประเทศไทย
ส่วนจะพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือไม่เนี่ยยังไม่สามารถทราบได้
แต่ทางสมาคมได้ชี้แจงพร้อมกับส่งเอกสารทั้งหมดทุกประเด็น
ที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้สอบถามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ